เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
ชาวบ้านพบสัตว์หายากเต่าปูลูสองชีวิตค่ะที่บริเวณท้ายสระ
ก่อนจะมีการนำตัวมามอบให้กับเจ้าหน้าที่อุทยานเวียงโกสัย
เพื่อที่จะนำเต่าเหล่านี้นะคะไปปล่อยสู่ธรรมชาติ
เนื่องจากว่าเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ที่ได้รับผลกระทบจากไฟป่าค่ะ
นี่คือภาพของนายประวิทย์ใจคำหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเวียงโกสัย
ได้มีการรับมอบเต่าปูรูสองตัวนะคะจากนางสายทองค่ะ
ซึ่งเป็นชาวบ้านบ้านค้างใจอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่
ภายหลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยมีการสูบน้ำในสระของตัวเองค่ะ
ซึ่งอยู่ใกล้กับลำห้วยแม่เกิง แล้วก็มีการตั้งใจว่าจะจับปลามาขายสุดท้าย
สูบจนน้ำหมดบ่อแล้วปรากฏว่าเจอเต่าปูลูสองตัวอยู่ก้นสระค่ะ
ก็มีการนำมาให้เจ้าหน้าที่เพื่อนำมาปล่อยสู่ธรรมชาติในพื้นที่ที่เหมาะสมและก็ปลอดภัยต่อไปนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยได้ดำเนินการตรวจสอบแล้วค่ะ
คุณผู้ชมปรากฏว่าเต่าปูลูทั้งสองตัวนี้ร่างกายแข็งแรงดีนะคะ
ไม่มีร่องรอยการบาดเจ็บไม่มีบาดแผลค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็มีการนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในพื้นที่น้ำตกเขตอุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยด้วย
อย่างไรก็ตามนะคะมีการรายงานว่าตัวเต่าปูลูเนี่ยเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์
เนื่องจากว่าไฟป่าเป็นสาเหตุหลักๆเลยนะคะที่ทำให้เต่าปูลูนนั้นหายไปเยอะมาก
เพราะฉะนั้นหนึ่งในวิธีการอนุรักษ์เต่าปูลูคือการป้องกันไฟป่าค่ะ
ซึ่งเต่าปูรูเป็นดัชนีในการบ่งชี้ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า
เนื่องจากว่าเต่าเนี่ยอาศัยอยู่ที่บริเวณต้นน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์
แล้วก็เต่าเป็นสัตว์ที่ได้รับอันตรายจากไฟป่าโดยตรงด้วย
แล้วก็เดินช้านะคะพอมีไฟเกิดขึ้นก็โดนไฟคลอก
เพราะไม่สามารถที่จะนำหัวหดเข้าไปในกระดอง
หรือไม่สามารถนำขาเข้าไปในกระดองได้เหมือนเต่าชนิดอื่นๆ
แถมยังเคลื่อนที่ช้าด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดไฟป่า
เต่าปูลูก็จะตายอย่างมหาศาลจนใกล้ศูนย์พันธุ์แบบนี้
เพราะฉะนั้นงดการที่จะทำให้เกิดไฟป่านะคะ
ไม่ใช่แค่ชีวิตเต่าปูลูแต่เพื่อชีวิตสัตว์ป่า
และเพื่อสิ่งแวดล้อมในผืนป่าค่ะ